ไปดูที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยค่ะเจ้าของธุรกิจรถแท็กซี่ให้ให้เช่า
ถึงกับกุมขมับแล้วก็บอกว่าโหสุดเซ็งชีช้ำกะหล่ำปลีมากค่ะ
สองผัวเมียทำตัวน่าสงสารอุ้มลูกมาขอเช่ารถแท็กซี่
สุดท้ายแสบมากเอารถแท็กซี่คันนี้ไปชำแหละเจ้าของไปดูอีก
แทบจำสภาพไม่ได้เลยค่ะ ออกเป็นชิ้นแบบนี้ครับ
บางส่วนก็ถูกขายไปแล้วด้วยนะเนี่ยค่ะ
เจ้าของรถแท็กซี่ก็คือคุณประจวบเงินชัยโรธนะคะ
อายุห้าสิบเก้าปียืนดูสภาพความเสียหายด้วยความเศร้าโศก
เนื่องมาจากคุณประจวบเจ้าของรถแท็กซี่ให้เช่า
เขาไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองราชบุรีบอกว่า
รถแท็กซี่ของตัวเองถูกตัดชำแหละขายชิ้นส่วน
ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบทับสิบสาม หมู่สิบ ตำบลดอนตะโก อำเภอเมืองราชบุรี
พอไปถึงค่ะไปพบสภาพรถถูกตัดช่วงท้ายออกครึ่งคัน
ฝากระโปรงเบาะนั่งด้านด้านหลังประตูแล้วก็อะไหล่ถูกถอดชิ้นส่วน
ช่วงครึ่งหลังแล้วก็ท้ายรวมถึงถังแก๊สถูกขายไปแล้วค่ะถูกขายไปแล้วนะคะ
พบว่ามีชิ้นส่วนรถอีกหลายส่วนถูกเก็บไว้ในบ้าน
สอบถามเบื้องต้นทราบว่าผู้เช่ารถคันนี้คือชื่อนายกริชหมื่นหานอายุสี่สิบปี
คุณประจวบผู้เสียหายเล่าบอกว่าเขามีอาชีพให้เช่ารถแท็กซี่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนตนเองได้ออกรถแท็กซี่ป้ายแดงมาสองคัน
เพื่อให้เช่าจากนั้นนายกริจนี่แหละมากับภรรยาค่ะ
มาพร้อมกับลูกเล็ก เพื่อมาขอเช่ารถแท็กซี่ขับรับจ้างสองคัน
ซึ่งตนเองว่าเห็นว่าไม่น่าจะมีอะไร
เนื่องจากว่ามากันเป็นครอบครัวแล้วเห็นว่าลูกยังเล็กด้วย
โดยได้มีการทำสัญญาเช่าจ่ายเงินแบบ วันต่อวันทั้งสองคัน
คือจ่ายรายวันแรกก็ส่งค่าเช่าปกติระยะหลังเริ่มผลัดฮะ
เริ่มผ่อนฮะเริ่มส่งเงินช้าฮะ
ซึ่งสัญญาเช่าเนี่ยจะหมดวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา
ก็ไม่สามารถติดต่อนายกริจได้
จึงประสานกรมการขนส่งทางบกพบว่ารถมาหยุดที่บ้านหลังดังกล่าว
พอรถมาหยุดที่บ้านหลังดังกล่าวทำไงต่อคุณ

พอตามมาดูเสร็จปุ๊บสิ่งที่เจอคือ ซากค่ะ ไปกันสองคนผัวเมียนั่นแหละ ขนาดมีลูกน้อยด้วยนะ เราคิดว่าไม่
มีปัญหาไงเขามีอุ้มลูกไปด้วย เราดูแล้วมัน ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เขาไปเช่าเช่ามาแล้วก็ มาเอามาตัดซากเห็นสภาพนี้
มีใบสั่งเดี๋ยวจะต้องรีบตามตัวผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่านายกฤษเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
บางทีเนี่ยคนเราใจดีเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดแบบนี้